คุณผู้ชมค่ะพิธีกรคนเก่งจากรายการร้องได้ให้ล้านพี่เป๊กกี้ศรีธัญญาถึงกับจุกจนพูดไม่ออกเลยนะคะ
คืออย่างนี้ค่ะเธอออกมาโพสต์นะคะผ่านโซเชียลมีเดียว่าเสียน้ำตาเหตุเพราะว่าโดนโจรฉกนาฬิการูโรเล็ก
มูลค่าถึงหนึ่งล้านห้าแสนบาทไปจากกระเป๋า
ขณะที่เธอเนี่ยไปทำงานอีเวนต์ที่สถานที่แห่งหนึ่งนะคะและในความโชคร้ายคุณผู้ชมก็ยังถือว่ามีเรื่องดีอยู่
เพราะพี่ตำรวจและสถานที่จัดงานเนี่ยพอรู้เรื่องก็รีบตามล่าควานหาภาพจากกล้องวงจรปิด
หาร่องรอยคนร้ายจนเจอเข้าจนได้นะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวไปดูว่าพี่เป๊กกี้เนี่ยเดือดขนาดไหนค่ะ
คนสารเลว มาละมาละนี่ไง ใส่ออริไว้

อ้าวใจเย็น ไอ้คนสารเลว ใจเย็น
มึงต้องติดคุก มองกล้องด้วย

คนมันโมโหอะคุณ ใช่นะพี่เป๊กกี้เนี่ยเดือดเลยนะในคลิปนะคะถ้าคุณผู้ชมได้ยินเสียงนะ
ไม่เห็นหน้าฟังก็รู้แล้วว่าเดือดขั้นสุดขนาดไหนนะคะ

ค่ะเจ้าหน้าที่ตำรวจจับหัวขโมยได้แล้วแต่ที่น่าตกใจคือมันไม่ใช่ใครที่ไหนอะ
คุณผู้ชมเขาคือคนขับรถคนเก่าของพี่เป๊กกี้นี่เองขโมยไปให้ร้านขายนะคะ
ทางร้านเนี่ยพอรู้ก็รีบแจ้งตำรวจทันทีตรวจเช็คประวัติเคยต้องโทษคดียาเสพติดเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ด้วยนะคะ
และเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาคุณถาแฟนนุ่มของพี่เป๊กกี้เนี่ยแล้วก็ผู้จัดการส่วนตัวของพี่เป๊กกี้เขาเดินทางไปแจ้งความที่สอนอห้วยขวาง
ทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐของเราค่ะก็เลยไปสอบถามคุณถานะคะให้ต่อสายหาพี่เป๊กกี้
ซึ่งเดินทางไปร้องเพลงที่ราชบุรีไป

พี่รู้แล้วแบบตกใจเหมือนกันในคดียาเสพติดดูในกล้องวงจรปิดจะเห็นเลยว่าพฤติกรรมของเขาเนี่ยในแต่ละช่วงคือโจรขนาดแท้
วันนี้ค่ะวันที่หกธันวาคมนะคะ
และคนขับรถคนนี้เนี่ยเขาก็ไปกระซิบบอกกับคุณภูวดล
คุณภูวดลเนี่ยคือผู้ช่วยของพี่เป๊กกี้ว่าอย่าบอกใครนะเออคนใกล้ตัวนี่น่ากลัวจริงนะคุณผู้ชม แต่ตอนนี้ได้ของคืนแล้วนะคะยินดีพี่เป๊กกี้